วันนี้พาผู้เสียหายนะครับ บ้านแชร์ร่ำรวย ครับถูกเท้าแชร์อยู่
ย่านหลักสี่ มาร้องกองปราบเพื่อมาร้องขอ ความเป็นธรรมครับเนื่องจากคดียังไม่มีความคืบหน้าแล้วคาดว่าการเสียหายเนี่ยมันเกิดขึ้นเนี่ยประมาณร้อยกว่าล้านผู้เสียหายก็ประมาณเป็นร้อยคน ลักษณะการหลอกลวงก็คือว่าเชิญ เชิญคนที่มาเล่นแชร์นะครับทั้งคนรู้จักแล้วก็ทางออนไลน์มาร่วมแชร์นะครับ

วันนี้คุยกันเรื่องของวงแชร์หน่อยนะฮะคือความจริงแล้วเรื่องของการเล่นแชร์วงแชร์กับคนไทยสังคมไทยไม่ใช่เรื่องแปลกใหม่นะครับ
แต่มันมีปัญหาเกิดขึ้นในขณะนี้ก็คือวงแชร์ที่เป็นแชร์ออนไลน์ ผู้เสียหายร้อยกว่าคนนะครับไปขอความช่วยเหลือกับทางเพจสายใหม่ต้องรอด
ให้ช่วยพาไปแจ้งความร้องทุกข์กับทางกองปราบปราม เขาบอกเขาเล่นแชร์กับวงแชร์วงหนึ่งเป็นวงแชร์ออนไลน์นะฮะแล้วถูกเท้าแชร์นะครับ ไปสร้าง
มือผีขึ้นมา เปียเปียเปียใหญ่เลยเขาก็เปียกันไม่ได้ สุดท้ายเนี่ย ติดต่อเท้าแชร์ไม่ได้สูญเงินกันไปร้อยกว่าคน
ขณะนี้นะฮะผู้เสียหาย รวมเป็นเงิน ร้อยกว่าล้าน แล้วจะตามได้ไหมวงแชร์แบบนี้ในแง่ของทางกฎหมายแล้วจะสามารถเรียกร้องแจ้งความเอาผิดเอาเงินคืนได้หรือไม่อย่างไรความเดือดร้อนเป็นยังไงกันบ้างทางผู้เสียหายบอกว่าอยากจะมาเปิดเผยเปิดความจริงแล้วก็มาเตือนภัยกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมในรายการนะครับหลาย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

ท่านข้างหลังนะครับคือเอาเป็นว่าห้าท่านที่เป็นผู้เสียหายที่นั่งอยู่ตรงนี้เนี่ย
เฉพาะห้าท่านนี้รวมกันก็เกือบสี่ล้าน ลองเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมฮะ ใช่ค่ะ
มันคือยังไงวงแชร์วงนี้เขาเขาเป็นอะไรนะเป็นแชร์ออนไลน์
เป็นแชร์ออนไลน์ค่ะ อ่าชื่อ ชื่อ ชื่อบ้านร่ำรวย บ้านร่ำรวยปีสี่ค่ะ ใช่เปิดมาปีที่สี่แล้วค่ะ บ้านร่ำรวยปีสี่
เอาเขาแสดงว่าสามปีแรกไม่มีปัญหาเหรอ ไม่มีปัญหาจนมาถึงเดือนมกราค่ะ ของหกหกค่ะ ของหก หก อ่าอันไหนไหนเล่าลักษณะของการเล่นแชร์กับ
กับทางนี้หน่อยว่าเขามีลักษณะแบบไหนไงวงแชร์ของเขาเนี่ย คือวงแชร์เขา
ว่าเขาจะมีเขาจะมีเพจ อ่าจะมีเฟซบุ๊กวงแชร์แล้วก็คือมีใครสนใจ
ก็คือเขาก็จะดึงเข้าวงครับวงในไลน์ค่ะวงในไลน์แล้วก็อ่า
เขาก็จะเปิดวงแชร์มาว่าอ่าเป็นวงสามหมื่นห้าหมื่นหนึ่งแสนอืม
แล้วก็ มือแรกเนี่ยเท้าแชร์จะได้ไป แต่ว่าอันนี้คือ อันนี้ก็ตามปกติ
เขาได้เลยอ่าได้เลยได้เลยคือเขาไม่ต้องเสียไม่ต้องเสียเงิน
เขาได้สิบเปอร์เซ็นต์ของ ใช่ค่ะใช่ค่ะของวงแชร์ เขาไม่ต้องลงด้วย อ่า
จากที่เห็นในเพจเฟซบุ๊คทางออนไลน์ใครสนใจเขาก็จะย้ายไปอยู่ทาง
ไลน์ทางไลน์กลุ่มใช่ค่ะอ่าดึงเข้าอ่าเดี๋ยวใช้ไมค์นะฮะ
ถ้าถ้าอยู่ข้างหลังใช้ไมค์กันจะได้ยินเสียงก็คือเขาก็จะเปิด
กรุ๊ปไลน์กรุ๊ปไลน์ มีมีหลายวงไหม ใช่ค่ะ อ๋อรู้สึก
ตอนนี้ที่ไล่รีเช็คกันน่าจะหลายวงค่ะแต่พวกเราไม่ได้อยู่ทุกวงอืม
ต้องถ้าเกิดต้องเป็นเนี่ยค่ะที่ว่าเยอะสุดอ่าใครใครมี
ใครมีหลายมือหลายวงเยอะที่สุดที่ที่เล่นกับเขา คือตอนนี้ของ
ขอใช้ไมค์ด้วยพี่หญิงใช้ไมค์ด้วยอ๋อมีอยู่แล้วนะฮะ
มีอยู่แล้วโอเคของของหญิงมีอยู่ประมาณสิบเก้าแต่ว่าเอ่อ
ที่เดินวงอยู่อะค่ะคือปัจจุบันน่าจะประมาณสักสิบเจ็ดโอ้โห
ค่ะ คือเล่นสิบเก้าสิบเก้าวงวงนึงเล่นกี่มือพี่ หนึ่งค่ะ
หนึ่งมือค่ะเขาเขาเปียร์กันเป็นรายวันหรือรายเดือนหรือยังไงฮะ
มีทั้งหนึ่งวันสองวันสามวันห้าวัน สิบวัน ยี่สิบวันอย่างเงี้ยค่ะ
ยอดที่บอกผมเมื่อกี้เนี่ยของแต่ละคนห้าคนนี้ห้าท่านเนี่ย
นี่คือยอดที่เราส่งเงินเข้าวงแชร์ไป ใช่ค่ะ ใช่
คือเงินต้นค่ะเงินต้นที่จ่ายไปแล้วแล้วยังไม่ได้วงยังไม่จบค่ะ
ยังไม่ได้เลยนะ อ่าไม่ใช่ว่าอย่างคนนี้เจ็ดแสน
แต่ว่าเคยเปียร์เคยได้มาแล้วสามแสนห้าแสนไม่ใช่นะอันนี้คือ ไม่ใช่ค่ะ
เจ็ดแสนเพียวเพียวที่ถือว่าเป็นความสูญเสียตรงนี้ไป ใช่ค่ะ
เท้าแชร์ชื่อคุณเก๋ใช่ไหม อ่าคุณเก๋ เก๋ ใช่ค่ะ
คุณเก๋ถ้าเกิดฟังอยู่นะฮะความจริงผมก็พยายามติดต่อนะครับ
เบอร์โทรที่ทางกลุ่มลูกแชร์ก็ให้ผมมาแต่แหมโทรไปแล้วสายมันตัดทิ้งหมดเลย
ไม่รู้ว่าอยู่ที่ไหนอะไรยังไงเอางี้เมื่อกี้นั่งคุยกันนะฮะ
กับทางเพจสายใหม่ต้องรอดด้วยและทนายเกิดผลด้วยท่านผู้ชมครับ
คือปัญหามันเกิดเหมือนกับเป็นฟองสบู่แตกอะเนาะเหมือนโป๊ะแตกใช่ไหม
ใช่เขาเล่นมาสามเขาเขาเปิดวงแชร์มาสามปี
ทางแชร์ออนไลน์ ปีเนี้ยเขาอ่าปีปีที่สี่คือปีที่แล้วหรือเปล่า สี่ปี
ใช่ปีปีที่แล้วค่ะ ปีที่แล้วปีที่สี่ ปีหกห้าคือปีที่สี่ นะ ใช่ค่ะ
แล้วมันเริ่มเกิดปัญหาคือตอนมกราหกหก ใช่ค่ะยี่สิบสี่มกรา
ที่ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่มกราหกหกอยู่ดีดีหายไป ค่ะ
คือในกลุ่มของบรรดาลูกแชร์เนี่ยซึ่งมันจะมีหลายวงนะฮะ
อ่าแล้วแต่ว่าใครจะเล่นวงเล็กวงใหญ่ยอดเงินเท่าไหร่ อ่า
จะมีกี่มือในแต่ละวงก็แล้วแต่เนี่ย เริ่มจับ สังเกตว่าคนที่เปียร์ได้
เปียร์ได้เปียร์ได้เปียร์ได้เนี่ย ในกรุ๊ปไลน์นะที่ส่งยอดการเปียร์กัน
คนนั้นให้ดอกเท่าไหร่คนนี้เปียร์เท่าไหร่ใครได้ไปในแต่ละครั้งเนี่ย
เหมือนกับคนที่เปียร์ได้เนี่ย มันไม่มีตัวตนเหรอ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ยังไงมันยังไง
ไหนลองเล่าให้ฟังหน่อยคนที่เปียร์ได้คือ
เท้าน่าจะสร้างไลน์ปลอมขึ้นมาแล้วก็ใช้เป็นตัวละครมาเปียร์แชร์
อันนี้แหละค่ะที่คิดว่าทำให้เกิดปัญหาเพราะว่ามันจะไม่เหมือนบ้านแชร์บ้านอื่นที่ล้มเพราะว่ามีคนที่เปียไปแล้วไม่จ่ายแต่อันนี้ คือมีแต่ผู้เสียหายที่จ่ายตรงจ่ายดีตลอด อ่า อืม
เราหามือต้นไม่เจอเลย ไม่ส่งสลิปหมายถึงว่ายังไงฮะ เออโดยปกติแล้วค่ะถ้าในการเปียร์แชร์นะคะ
ถ้าใครได้นะคะเท้าจะต้องแจ้งยอดคนที่ได้แล้วส่งในกลุ่มว่าคนนี้เป็นคนเปียนะมีตัวตนแต่อันเนี้ยเช้าไม่ได้แจ้งค่ะ
ปกติแล้วอะสมมุติผมเป็นลูกแชร์ผมอยู่คนนี้แล้วผมเปียร์ได้ ใช่ไหมมันต้องมีการจ่ายเงินโอนเงินให้กัน ใช่ไหม ใช่ ค่ะ
ผมก็จะส่งสลิปเข้ากรุ๊ปไลน์ อ่าว่าอ่างวดนี้ฉันได้นะฉันจ่ายแล้วฉันได้รับฉันจ่ายอะไรก็ว่ากันไป ใช่ ใช่ค่ะ
แต่คนนี้ที่ได้ได้ได้เนี่ย เฮ้ยทำไมคือมันมีมันมีโปรไฟล์มันมีชื่อไลน์แหละที่อยู่ในกลุ่มกับพวกเรา
แต่ไม่มีการส่งสลิปแต่ไม่มีการส่งสลิป เออ แต่ไม่มีการส่งสลิปค่ะ
ส่งสลิปที่แบบจ่ายเข้างวดนั้นวันนั้นเป็นเป็นงวดงวดของแต่ละวง เป็นค่าแชร์
แล้วเราได้โทรไปเคยโทรไป ถามถามใครถาม ถามเท้า เคยถามค่ะ ถามเก๋ค่ะ
เขาบอกว่าเขาเป็นแม่ค้าอยู่ที่นั่นอยู่ที่ตลาดท่าทรายอืม
แต่บอกคนฝั่งทาง สมมุติว่านี่อยู่ฝั่งท่าทรายก็จะบอกว่าเป็นแม่ค้าอยู่ไอยาลา อืม
แต่บอกคนฝั่งอายาลาว่าเป็นแม่ค้าอยู่ท่าทรายชื่อเดียวกันแต่คือสถานที่
สตอรี่ ไม่ตรงกัน หาตัวตนไม่เจอแต่ได้เงินไป ได้เงินไป ใช่
เปียมือต้นตลอดเลยค่ะ แล้วเราพยายามเปียกันบ้างไหม เปีย บอกไม่ได้
เขาก็ชนะดอก เพราะมันเป็นการส่งส่งดอกไปที่เลขาของเขา
อันนี้หนูขอ อันนี้หนูขออธิบายก่อนว่าทุกครั้งในการใส่ดอกอะค่ะ
คือลูกแชร์ต้องส่งให้เลขา คือเลขาก็น่าจะเป็นคุณเก๋เอง
ไลน์เลขาขึ้นมาอ่าแล้วก็เหมือนว่าดูว่าใครเปียร์ดอกเท่าไหร่
แล้วก็ใส่มากกว่าทำให้ลูกแชร์ในวงไม่มีใครสามารถเปียร์แชร์ได้เลย
เปียยังไงก็เปียสู้เขาไม่ได้ เขาก็จะได้เงินไปได้เงินไป ไม่ได้ค่ะ
ไอ้มันเป็นอย่างนี้นานไหมไอ้ไอ้มือผีเนี่ยมันมันเกิดขึ้นนานไหมฮะ
จริงจริงมือผีอะนานมากแล้วนะคะ คือเราเห็นชื่อนี้มานานแต่ว่า ก่อนนี้
แต่มันไม่เยอะเท่านี้ แต่ว่ามันมาฟองสบู่แตกมันมาโป๊ะแตกเนี่ย
ฟางเส้นสุดท้ายเนี่ยคือยี่สิบสี่มกราคม วันนั้นเกิดอะไรขึ้น ใช่ค่ะ
คือปกติอะ กฎตามกฎเขาอะค่ะเขาตั้งกฎว่าเขาจะโอนให้กับคนที่
เปียร์ได้อะไม่เกินสองทุ่มอืมแล้ววันนั้นอะ
พอผู้ปกติอะหกโมงเย็นอะเขาจะเขาจะส่งแล้ว อันนี้เขาเปียร์รายวัน
อ่ามันไม่เชิงว่ารายวันค่ะมันจะมีทั้งรายห้าวันสิบวันแล้วแต่
แต่วันนั้นอะมันได้กันหลายวง เอาเป็นว่าจะรายรายกี่วันก็แล้วแต่
ใช่ ไม่เกินสองทุ่ม แต่ไม่เกินสองทุ่ม ส่งยอดให้ลูกแชร์ เขาจะต้อง
ในสองทุ่มเขาจะโอนเงินใช่ค่ะแล้วก็โอนเงินให้ภายในสองทุ่ม
ใช่ค่ะ ยี่สิบสี่มกราคมหกหกวันนั้นเป็นยังไงนะ สองทุ่ม
ไม่มีใครติดต่อได้เลย เงียบกริบ เงียบกริบเลยเหรอ ทั้งวงเลย
ทุกวงทุกกลุ่มไลน์ ก็จะมีการโทรถามกันแล้วว่าเฮ้ยได้ไหม
คนนี้ได้ไหมคนนั้นได้ไหมเพราะว่าเราจะรู้ว่าในวงนี้ใครได้
พอวงเนี้ยใครได้เราก็ติดต่อว่าโทรไปหลังไมค์ว่าเออได้ได้หรือยัง
เก๋โอนเงินหรือยังสรุปว่ายังไม่มีใครได้สักคน อ่าอย่างอย่างคุณดาว
คุณหญิงคุณต้องคุณพลอยคุณเอเนี่ยหรือว่าร้อยกว่าคนเนี่ย
ที่วันนั้นเราไปแจ้งความอะไรกันที่กองปราบเนี่ย
ทุกคนจะอยู่ในกลุ่มไลน์เดียวกันที่เป็นกลุ่ม กลุ่มใหญ่ ถูกต้อง
ผู้เสียหาย กลุ่มบ้านกลุ่มบ้านร่ำรวยค่ะ ใช่ค่ะ กลุ่มใหญ่เลย
แล้วที่เหลือใครจะไปแยกย่อย ของวงแชร์ก็ แล้วแต่ใครจะไป
ไปว่ากันอีกทีนึงแต่ว่าไอ้กลุ่มใหญ่เนี่ยในบ้านบ้านร่ำรวย
กลุ่มใหญ่เนี่ยยี่สิบสี่มกราคมหกหกมันเงียบกริบ
มันไม่มีการสรุปยอดไม่มีอะไรทั้งสิ้น เงียบเลยค่ะ
ก็เริ่มโทรหากันแล้ว คือประมาณว่าวันที่ยี่สิบสี่เนี่ย อืม
สมมุติว่าผมจะได้จะได้มือบ๊วยถูกต้องไหมครับ
มือบ๊วยปุ๊บ วงหนึ่งจะมีมือบ๊วยแค่คนเดียว
แต่ผมลงไปในกรุ๊ปใหญ่ว่าผมได้มือบ๊วยนะอ้าวพลอยบอกว่า
ได้มือบ๊วยเหมือนกันเอ้าทำไมมือบ๊วยมีตั้งห้าหกคน
สรุปแล้ว คือทุกคน เป็นมือบ๊วยหมด ใช่ค่ะ จริงๆมัน เป็นไปไม่ได้ ใช่ ครับ มันก็เลยโป๊ะแตกว่า เอาเหรอ
เฮ้ยทำไมมีมือบ๊วยหลายคนจังอะไรอย่างเงี้ย วันนั้นเขาน่าจะเคลียร์ยอดทั้งหมด
ถ้าห้าคนก็ประมาณล้านหนึ่งอะค่ะ น่าจะเคลียร์เฉพาะวงเดียว
คือทุกคนก็รอเงินหมด แล้วแล้วทั้งหมดเขามีกี่วง
เยอะค่ะเยอะค่ะ น่าจะประมาณสามสิบขึ้นค่ะ
เพราะว่าวันนั้นที่ลองรีเช็คดูสามสิบสามสิบสามสิบเอ็ดสามสิบสองเนอะ
ล่าสุด เพราะว่าลูกแชร์ทุกคนไม่เคยเจอหน้ากันเลย อืม
มีส่วนน้อยที่ว่ารู้จักเคยทำงานอยู่ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยครับ สามสิบสองวงนี้เฉลี่ยแล้ววงหนึ่ง
เท่าไหร่ มีตั้งแต่หลัก หมื่นถึงล้านค่ะหลักล้านครับหลักล้าน
หมื่นถึงล้านประมาณสองหมื่นห้า เริ่มต้นที่สองหมื่นห้าไม่มีต่ำกว่านั้น
รวมรวมแล้วเนี่ยเอาเป็นว่า ก่อนที่เขาจะเงียบหายไปแล้ว
หายไปเลยเนี่ยตั้งแต่วันนั้นในยี่สิบสี่มกราคมเนี่ย เขาน่าจะได้เงิน
มันมีรายวันด้วย เอ่อตรงเนี้ยเขาน่าจะได้ไปเท่าไหร่
เพาะแค่วันที่ยี่สิบสี่อย่างเดียวก็น่าจะได้ประมาณ
เกือบหลักล้านนะหลายแสนอยู่นะเพราะว่ามันมีวงเดินอยู่อะค่ะ

ผมยังส่งยังส่งอยู่เลยครับ ใช่ใช่เรายังส่ง
ยังส่งเพราะว่าผมจะอ่าลูกลูกแชร์เนี่ยจะส่งค่าแชร์เนี่ย
ก่อนหกโมงหกโมงเย็นอืมแต่ว่าคนเตียได้จะอ่า
ได้เงินก่อนสองทุ่มใช่ครับประมาณนั้น
แล้วได้ตามเขาไหมฮะได้ตามทุกอย่าง
ขอโทษ หาทุกเกือบทุกคนค่ะ หาคุณพลอยเนี่ยเหรอ
แต่ก็จะไม่มีการชี้แจงว่าจะผ่อนจ่ายหรือว่าอะไรยังไง
ไลน์ส่วนตัวหรืออะไร บอกว่าไงนะ ส่งไลน์ส่วนตัวค่ะ
บอกว่าขอโทษค่ะเหมือนไม่มีเงินค่ะประมาณนั้น
แต่คราวนี้พวกเราอะพอได้คุยกันเราเราทราบค่ะ
ว่าเขาน่าจะมีเงินไม่ต่ำกว่าสองล้านบาทแน่นอนอันนี้หมายถึงว่าที่เขาเอาไปนะคะ
อันนี้คือขั้นต่ำนะคะคิดว่าเพราะว่าสองวันนะคะ
เขาเก็บยอดน่าจะประมาณสองล้านอยู่แล้ว โอ้โหอ้าว
อันนี้ก็เลยเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นเพราะว่าแต่ละคน
เงินเก็บเงินส่วนตัว เงินครอบครัวใช่ไหมที่ต้องศูนย์ไป
ค่ะ บางคนบอกไปแจ้งความแล้ว แจ้งค่ะแจ้งเกือบทุกคนค่ะ
รับแจ้งความเป็นคดีช่อกงประชาชนก็มี
บางคนก็เพิ่งไปร้องทุกข์กับทางเพจสายใหม่ต้องรอด
แล้วก็ไปกองปราบกัน ทีนี้เดี๋ยวเดี๋ยวช่วงหน้าผมขอพักครู่เดียวนะฮะ ครับ
ช่วงหน้ากลับมาเดี๋ยวว่ากันเรื่องคดีหน่อย
มันก็มีคำถามอยู่นะฮะ โดยเฉพาะเรื่องทางกฎหมาย
ทนายเกิดผลว่าเออวงแชร์แบบนี้เนี่ย
มันเป็นแชร์ที่ถูกต้องตามกฎหมายหรือเปล่า
แล้วถ้าเกิดว่าการเล่นแชร์ลักษณะแบบนี้ให้ดอกแบบนี้เปียร์แบบนี้
มีหลายวงแบบนี้ถ้าไม่ถูกต้องตามกฎหมายแล้ว
ผู้เสียหายเขาสามารถเรียกร้องเงินคืนได้ไหม
หรืออะไรยังไงนะฮะเดี๋ยวจะถามทางเพจสายใหม่ต้องรอดด้วย
พักกันครู่เดียวนะฮะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาครับ
เปิดปากกับภาคภูมิเอาละครับทุกผู้ชมครับคุยกันต่อนะฮะวงแชร์ที่เกิดขึ้น
แล้วลูกแชร์เขาบอกโอ้โหนี่เท้าแชร์หายไปไหนก็ไม่รู้
มีมือผีเปียร์ไปแล้วก็เสียหายกันร้อยกว่าล้านนะฮะ
ร้อยกว่าคนเนี่ยนะครับ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ย
ผู้เสียหายเข้าไปหาเพจสายใหม่ต้องรอดนะครับ
คือทางเพจสายใหม่ต้องรอดพอฟังเรื่องราวแล้วเป็นยังไงบ้างฮะ
หลังจากที่เขามาหากันแล้วก็เนี่ยบอกมันมีเรื่องราวแบบนี้เกิดขึ้น
คือตอนนี้คือผู้เสียหายมันที่เข้ามาเนี่ยคือเขาเยอะ
อย่างแรกเลยคือเขาไปแจ้งความครับต้องต้องพาไปแจ้งความที่ที่กองปราบ
เนื่องจากว่าคือตอนนี้เนี่ยติดต่อเท้าแชร์ไม่ได้
ติดต่อเท้าแชร์ไม่ได้เนี่ยแต่ละคนเนี่ยสูญเสียเงินเนี่ย หลักแสนถึงหลักล้านนะครับ
มันก็เลยต้องพามาแจ้งความหาความเป็นธรรมให้กับ กับตัวผู้เสียหายก่อนครับ
คือแสดงว่าพอพอเราพาไปที่กองปราบแล้วเนี่ย ทางกองปราบเนี่ยเขา
เขารับแจ้งความเลยหรือว่ารับร้องทุกข์หรือว่ายังไงฮะ
รอตอนนี้รอกระบวนการของการแจ้งแต่ละคนเนี่ยแจ้งไม่เหมือนกัน
แล้วก็ต่างพื้นที่บางคนอยู่ต่างจังหวัดก็แจ้งพื้นที่ของตัวเอง
แต่คราวนี้ในในกองปราบที่จะรับเป็นคดีเนี่ยก็รอให้ทางออนไลน์ได้รวบรวมส่ง พยานหลักฐาน
แล้วก็ส่งเรื่องมาที่กองปราบแล้วเดี๋ยวกองปราบจะนัดเข้าไปอีกทีนึง
เพื่อรวบรวมหลักฐานทั้งหมดเนี่ยดูมูลค่าความเสียหายทั้งหมดแล้วถึงจะเข้าไปดำเนินการให้อีกทีหนึ่ง
ออนไลน์คือไซเบอร์ใช่ไหมฮะ
ครับเพราะฉะนั้นกองปราบก็เลยให้ให้ไปทางตำรวจไซเบอร์ ใช่ครับคือคือมันมีการนัดนัดเพื่อจะสอบปากคำอยู่แล้ว
ต่างคนก็ต่างรอรอรอเข้าไปให้ปากคำตำรวจตามตรงที่ของตัวเองอ่าพอให้เสร็จแล้วเนี่ย
คดีนี้จะต้องถูกยกมาที่ไว้ที่กองปราบเพื่อให้กองปราบเป็นเจ้าภาพหลัก
แจ้งความที่สอนอ หรือ ว่าสถานีตำรวจที่บ้านของ เขา ใช่ครับใช่ ใช่ใช่
ตำรวจก็รับแจ้งความออกหมายเรียกอะไรก็มี
อยู่ที่ว่าจะมารวมยอดอยู่ที่กองปราบหรือว่าตำรวจไซเบอร์หรือเปล่า
ก็ไปดูฐานความผิดเอาว่ามากน้อยขนาดไหน
ก็ต้องไปดูว่าคดีหลอกลวงประชาชนทางด้านออนไลน์ก็อีกเรื่องหนึ่ง
คดีช่อกงก็อีกเรื่องหนึ่งอืม
เพราะผมก็ไม่แน่ใจว่าในคดีเรื่องแชร์เนี่ย
มันมีโทษฐานมูลเหตุของการการช่อโกงเนี่ยมัน
โทษมันเป็นยังไงบ้างอันนี้ต้องเดี๋ยวต้องให้พี่ใช่
ต้องถามทนายเกิดผลเลยทนายเกิดผลคือความจริงแล้ว
หลักของการเล่นแชร์หรือว่าเปิดวงแชร์เนี่ย

มีครับมีพรบแชร์ ครับครับ
คือกฎหมายพรบแชร์เนี่ยควบคุมเท้าแชร์เป็นหลัก

อย่างนี้ลูกแชร์เขาควบคุมเท้าแชร์
ไม่ให้เท้าแชร์ตั้งวงเกินกฎหมายกำหนด
ก็คือหนึ่งเท้าแชร์หนึ่งคนจะตั้งวงแชร์ได้ไม่เกินสามสิบ สามวงนะฮะ
และรวมกันแล้วไม่เกินสามสิบลูกแชร์ไม่เกินสามสิบคน

เมื่อมันเกินอย่างนี้เท้าแชร์มีความผิดตามกฎหมายพรบแชร์แน่นอนครับ

แต่ระหว่างการที่เท้าแชร์ทำผิดกฎหมายแบบนี้
นิติกรรมระหว่างลูกแชร์กับเท้าแชร์ก็ยังมีผลสมบูรณ์นะ
ก็ถือว่ายังมีข้อตกลงกันเล่นแชร์ได้
เท้าแชร์ก็ถูกดำเนินคดีไปหนี้สินก็ต้องชดใช้กันต่อ

หมายความว่ามีข้อตกลงการเล่นแชร์กันตามปกติ
ถ้าช้าแชมป์ล้มเลิกไม่ได้ถูกโกง

ตามข้อสัญญาว่าว่าด้วยกันแชร์ตามเป็นคดีแพ่ง
คือ ที่ทนายเกิดผลบอกเนี่ย

อันนี้คุณเก๋เนี่ยถ้าคุณเก๋ฟังอยู่แล้วอยากชี้แจงอะไรบอกได้เลยนะฮะ
เราก็พยายามติดต่ออยู่เผื่อจะได้ฟังเออว่า มันเข้าใจกันผิดสื่อสารกันผิด
ไม่ได้โกงไม่ได้เชิดหนีหรืออะไรยังไงนะฮะ
แต่ทีนี้ทนายเกิดผลบอกว่าเท้าแชร์ที่ตั้งวงแชร์ขึ้นมา
อย่างอย่างกรณีนี้มันเกินตามหลักที่กฎหมายกำหนดอย่างแน่นอน
แต่ทางฝั่งของลูกแชร์ที่เป็นผู้เสียหายที่เอาเงินลงวงแชร์ไปแล้วแล้วไม่ได้เงินเนี่ย
เขายังมีสิทธิ์ในการเรียกร้องเงินคืนใช่ไหมฮะ
เราต้องแยกออกก่อนนะ ตั้งวงแชร์ผิดกฎหมายก็เป็นส่วนที่เท้าแชร์ต้องรับผิด อ่า
แต่ไม่มีการโกงกันเนี่ย ก็ต้องรับผิดชอบ
หนี้สินที่ลูกแชร์มีสิทธิ์จะได้รับ ใช่ไหมครับมีสิทธิ์จะได้รับ
สมมุติว่ามันเกิดปัญหาหมุนไม่ได้อะไรก็ว่ากันไปอีกเรื่องหนึ่ง
แต่ถ้าตั้งวงแชร์ขึ้นมาแล้วตั้งใจจะโกง อันนี้ไม่ไม่ไม่ถือว่าเป็นวงแชร์ละ อืม
คราวนี้ นอกจากจะผิดพรบแชร์ ยังมีความผิดฐาน ฉ้อโกง ฉ้อโกงประชาชน หรือพรบคอม ก็แล้วแต่ ครับ อ่า
มันจะไม่เหมือนอย่างกรณีที่มีชาวบ้านไปเล่นหวยใต้ดิน แล้วถูกเจ้ามือหวยใต้ดินโกง
ไม่เหมือนกันสิ อันนั้นคือหวยหวยใต้ดินอันนี้ผิดผิดกฎหมายแน่นอน
เพราะฉะนั้นก็ถือว่าคุณไปเล่น ไปเล่นพนัน คือ คือเล่นการพนันเนี่ยไม่ว่าใครเล่นมันก็ผิด
คนเล่นก็ผิดเท้า เท้า เจ้ามือการพนันก็ผิดใช่ไหม

แต่พรบแชร์มันควบคุมการตั้งวงเฉยแต่ไม่ได้ห้ามว่าไม่ได้ห้ามเล่น
คืออย่างนี้ผมเข้าใจแล้วอย่างนี้ใช่ไหมทนายเกิดผล

อ่า คือวงแชร์เนี่ยถ้าเท้าแชร์ตั้งวงแชร์แล้วคุณอยู่ภายใต้กฎหมายที่กำหนด

ไม่มีปัญหาคุณก็คุณก็เปิดวงแชร์ไป

หรือคุณจะไม่เปิดวงแชร์เกินวงเกินมือเกินยอดเงินอะไรก็แล้วแต่
แต่ถ้าคุณมีลูกแชร์แล้วคุณก็ส่งกันอะไรกันตาม แล้วมีการโกงกันอะไรกันพวกนี้

ต้องครับสมมุติตั้งวงแชร์มาถ้าไม่ขัดต่อกฎหมายก็ว่ากันต่อ
แต่ถ้าขัดต่อกฎหมายเท้าแชร์ก็ไปว่าส่วนอาญาก็รับผิดไปส่วนทางแพ่ง
ที่มีที่มีหนี้สินมีการเล่นกันก็ยังต้องดำเนินต่อไปอยู่ถ้าไม่มีการโกงกัน
แต่ถ้าถ้าฟังจากเคสนี้ ที่ผู้เสียหายบอกเนี่ย มันมีมือผี ใช่ไหม ใช่ ถ้าตั้งใจ อ่า
พอมันมีมือผีเนี่ยทนายเกิดผลบอกว่า มันจะไปอีกอีกอย่างหนึ่งแล้ว
ใช่ครับ แบบนี้กรณีเนี้ยสมมติว่ามีมือผีนั่นแสดงว่า ท้าวแชร์ช่อโกง
หรือปิดบังข้อที่จริงที่คุณบอกให้แจ้ง อืม
แล้วเป็นการหลอกลวงไปให้ได้มาซึ่งทรัพย์สินคนอื่น
คำว่าหลอกลวงหรือปิดบังข้อความจริงที่คนบอกให้แจ้ง
ถ้าคนลูกแชร์รู้ว่ามีมือผีจะเล่นไหม
เพราะฉะนั้นมันจะไม่ไม่เกี่ยวกับเรื่องกฎหมายการตั้งวงแชร์แล้ว ไม่เกี่ยวกันครับ
เพราะคุณไปมีมือผีแทรกมานั่นเท่ากับว่า ตั้งใจ
คุณตั้งใจที่จะ จะสร้างเรื่องตรงนี้ขึ้นมาเพื่อจะไปหลอกเงินเขาหรือเปล่า เขาตั้งใจที่
ฉะนั้นเรื่องวงแชร์เรื่องนี้เราไม่พูดถึง
มันกลายเป็นช่อโกงไปเลยครับ อ๋อมันเป็นอย่างนี้ อ่า
ใช่ค่ะหลังที่เราจะคุยกันแล้ว คุณพลอยใช่ไหม
คุณพลอยนะฮะ หลังจากที่เราได้ปรึกษาเราคุยกันแล้ว
เรามั่นใจค่ะว่าเท้าเนี่ยได้เตรียมเตรียมการที่จะโกง ได้เตรียมการที่จะโกง
มันไม่ใช่เป็นการที่เล่นแชร์เราไม่มีคนจ่ายหรือว่าบ้านแชร์ล้ม อืม
ถึงอยากให้เท้าออกมารับผิดชอบตรงนี้ค่ะ ซึ่งตอนนี้ก็ยังติดต่อเขาไม่ได้เลย
ไม่ได้ค่ะ อ่าใช้ใช้ไมค์ด้วยคุณพลอยนะเห็นคุณพลอยบอกว่าเขาส่งข้อความมาบอกว่าขอโทษ
อ่าค่ะประมาณว่าขอโทษไม่มีเงินเอ่อจะรับผิดชอบให้แล้วก็ติดต่อไม่ได้อีกแล้วค่ะ
คืออย่างนี้ทางทางเท้าแชร์เขาเขาจะสามารถบอกบอกได้ยังไง
หรือเขาจะสามารถชี้แจงแก้ตัวอะไรของเขาได้ไหมว่าเฮ้ยไม่ได้โกงนะไม่
ถ้าเขาไม่ได้โกงเขาก็ต้องออกมาชี้แจงครับว่าไม่ได้โกงเพราะอะไรอืม
แล้วเงินจำนวนที่เอาไปมีคนเปลี่ยนจริงได้หรือเปล่ามีตัวตนหรือเปล่า
นะครับอ๋อมันมันต้องไปดู อ่าณขณะนี้คือ
ถ้าพูดกันตามตรงเลยตามตามหลักความจริงนะขณะนี้ก็คือ
เป็นการตั้งข้อสังเกตและสันนิษฐานของกลุ่มลูกแชร์ ครับ ว่าบุคคลเหล่านี้
คืออวตารคือมือผีที่มาเปียไป แต่ถ้าจะเอาให้ชัดคือต้องไปตรวจสอบว่า ครับ
ก็ต้องตำรวจก็ต้องตรวจสอบได้นะครับว่าไอ้ลายกลุ่มลายของมือผีหรืออวตารทั้งหลายแหล่
มีตัวตนไหมสุดท้ายแอคเคาน์เป็นของใครกันแน่ใครเป็นคนใช้กันแน่
ไม่ใช่คนเดียวสร้างขึ้นมาสี่ห้าอวตารอย่างเงี้ยอืมอีกอย่างหนึ่งถึงสมมุติว่า
คุณก็ต้องเอามาใช้หนี้อยู่ดีเพราะ มันมันมันไม่โกงก็ต้องรับผิดชอบในคดีในคดีใน
ความเสียหายที่เกิดขึ้นอยู่ดีครับ ใช่ครับ คือโกงก็ต้องคืนเงินไม่โกงก็ต้องใช้ คนที่เปียได้ ส่วนคนที่เปียไม่ได้คุณมีหน้าที่ก็ต้องไป ว่ากันต่อ ขบวนการ เกี่ยวกับวงแชร์ที่ว่าถึงเวลาแล้วเขาเปียไม่ ได้เขาไม่ได้เงินของเขา อืมครับคุณดาว คุณดาวบอกว่า คุณเก๋เขายังอยู่ในกลุ่มไลน์เลยใช่ไหม เขาแชร์ใช่ค่ะ
ยังอยู่ค่ะ ยังไม่ได้ออกจากกลุ่ม ได้คุยได้เขาส่งสติ๊กเกอร์สวัสดี ยังไม่ได้ออกจากกลุ่ม
วัน พุธวันพฤหัสอะไร ไม่มีเลยเหรอ อืม อย่างนี้ถือว่าเขาหนี ไม่มีเลยค่ะไม่มีเลยค่ะ เงียบเลยค่ะ
ไหมถ้าเขายังอยู่ในกลุ่มไลน์ มันตอบไม่ได้ตรงที่ว่าถ้าติดต่อไม่ได้อยู่ใน
กลุ่มไลน์แล้วจะมีความหมายอะไรล่ะ อืม และพฤติการของคนที่ตั้งใจโกงรวมทั้ง
พฤติการของคนที่มาหลอกลวงเนี่ยมันจะมีลักษณะคือพอหลังจากที่ ติดต่อไม่ได้ ครับ
เริ่มลบข้อมูล เริ่ม มีเลขาที่ลบตัวเองออกไปเลย
ค่ะมีเลขาออกกระเด้งออกไปเลยคุณเอนะ
เลขาเขาค่ะที่แบบว่าเปลี่ยนรูปโปรไฟล์แล้วก็สัก
พักหนึ่งเขาก็ลบดีดตัวเองออกไปเลย มีการ อ่า
แล้วก็ปิดเฟซบุ๊กด้วย เฟซบุ๊กเหรอ เฟซบุ๊กของเท้า
เป็นเฟซบุ๊กหลักของเขาใช่ไหมใช่ ค่ะเฟซบุ๊คหลัก
เงินต่างต่างของพวกเราเนี่ยอันนี้เป็น คือมันหมดเลยไหมเนี่ย
หรือว่ายังไง ไม่หมดก็เหลือน้อยครับ ถูกต้องอืม
ไม่หมดก็เหลือน้อยครับ ก็ยังดีนะบางคนยืมเงินยืมยืมหนี้ยืม
ใช่ใช่ ใช่มีมีคนที่ กู้ ใช่ บางคนไป กู้ ไป กู้ กู้มาจ่ายค่าแชร์นะคะ
พอเขา พอพอถึงรอบที่ต้องจ่ายแล้วไม่จ่ายเนี่ย
เขาก็ไปด่า ไปด่าแม่ค้าคนนี้ให้มาจ่ายค่าแชร์
มีเอาเอาใครเล่าให้ฟังคุณพี่หญิง เพราะว่าลงเยอะที่สุดเลย
ณขณะเนี้ยที่นั่งอยู่ตรงนี้นะค่ะสิบเก้ามือใช่ไหมสิบเก้าวง
สิบเก้าวงวงละมือค่ะล้านสองที่ศูนย์ที่เสียหายไป
คือทำไมถึงถึงเล่นเยอะขนาดนี้ทำไมถึงไว้ใจมั่นใจแล้วลง
ลงเงินไปเยอะขนาดนี้ฮะ คือเนื่องจากว่าเราเราเล่นกับเขามาประมาณ
เกือบเกือบสองปีใช่ไหมคะก็เล่นมาเรื่อยแล้วถามว่าผลตอบแทนดีไหม
มันก็ไม่ได้ดีมากเพราะว่าเราเนี่ยไม่ไม่ใช่ไม่ใช่สายกินดอกที่จะอยู่
อยู่ยาวยาวอะไรอย่างเงี้ยค่ะบางทีเราก็พอถึงจังหวะที่เราคิดว่า
สมมุติว่าเงินหนึ่งหมื่นบาทเราได้กำไรสามเปอร์เซ็นต์ห้าเปอร์เซ็นต์
เงี้ยค่ะกลางวงอืมเราก็เปียร์ออกแล้วแต่พอมาหลังหลังที่มันเริ่มมีการ
สูญเสียจากการที่เราไม่สามารถที่จะเปียร์ได้อย่างเงี้ยค่ะมันก็เหมือนว่า
เราก็ต้องควักทุนส่วนตัวลงเพิ่มไปอีกเนื่องจากว่าเนื่องจากว่ามันยังมีการ
ไม่สามารถที่จะเปียเปียออกมาได้ใช่ไหมคะเราก็เลยต้องลงลงไปเรื่อย
เรื่อยเรื่อยอย่างเงี้ยค่ะเพื่อที่จะแบบให้ให้ให้ให้มัน
โฟลได้อะไรอย่างเงี้เพราะว่าเราเราไม่สามารถที่จะเปียเปียมือได้เลย
อย่างเงี้ยค่ะมันก็เลยเหมือนมันก็เลยมันติดยาวแบบว่าวงมันก็เลยเยอะ
อย่างเงี้ยค่ะ อ่า เครียดเลยไหมเนี่ย ก็เครียดแต่ว่าก็ก็ต้องต้องมีชีวิตอยู่ต่อค่ะ
อืมค่ะเพราะว่าถ้าถ้าเราไปนึกย้อนถอยหลังกลับไปเราก็เราก็จะไม่ได้ประโยชน์
อะไรจากจากตรงนั้นค่ะ เห็นบอกมี ผู้เสียหายบางคนนี่ถึงขั้นจะฆ่าตัวตายเลยเหรอ
ใช่ คุณพลอยนะ มีค่ะมีค่ะมีในกลุ่มอะค่ะที่เราได้คุยกัน
เขาก็บอกว่ามีบางคนพ่อแม่ป่วยก็เหมือนว่าเอาเงินมาลง
เพื่อที่จะเออรวบรวมเงินอยากได้ดอกบ้างบางส่วนไปรักษาพ่อแม่
แต่ก็ไม่ได้เขาก็บอกว่าเครียดบางคนก็เป็นข้าราชการนะคะ
ก็กู้เงินมาข้าราชการมาตอนนี้ก็เหมือนว่าจะออกจากราชการ
ผิดวินัยค่ะ ก็เลยอยากให้ให้ให้เท้าออกมารับผิดชอบ
มาพูดอะไรหน่อยก็ได้ค่ะถ้าไม่ได้โกงนะคะ อ่า
ช่วยออกมาหน่อย ซึ่งตอนนี้ก็ไม่มีใครติดต่อได้เลย
เราเองก็พยายามติดต่ออยู่เห็นบอกว่าช่วงก่อนที่จะ
ตัดขาดกันไปเนี่ย มือผีที่บอกว่าเข้ามาปงมาเปียเนี่ย
ให้ดอกสูงมากใช่ไหมฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาเล่าให้ฟังหน่อย ใช่ค่ะ
ค่ะ สูงมากแบบที่ว่าไม่น่าเชื่อเหมือนกันนะอีกสักครู่กลับมาครับ

เท้าแชร์นะฮะคือคุณเก๋สสิธรนะฮะยังไงถ้าอยากชี้แจง
อยากจะคุยอะไรกับทางฝั่งของลูกแชร์หน่อยเนี่ย
รับโทรศัพท์แล้วก็พูดคุยกันได้เลยนะครับ
เผื่อจะได้ฟังกันด้วยว่าเออตกลงแล้วมันยังไงกันแน่
ทางฝั่งของผู้เสียหายนะฮะ

บอกว่าช่วงก่อนที่วงแชร์จะเดี้ยงกันไปเนี่ย
โป๊ะแตกกันไปเนี่ยบอกปั่นดอกสูงมากเลยเหรอ
อ่ามีอ่าคนไหนเล่าดี
คุณเอคุณเอหรือคุณพลอยคุณพลอย
เมื่อช่วงปีใหม่ที่ผ่านมานะคะ
ก็มีวงต้นหนึ่งแสนบาท ต้องส่งรายวันนะคะ วันละสองพันห้า
เป็นจำนวนสี่ สี่สิบเอ็ดวันประมาณนั้นนะคะสี่สิบเอ็ดวัน
ก็ส่งสองพันห้าปกตินะคะ ดอกปกติก็จะอยู่ประมาณห้าร้อยพันหนึ่ง
โดยที่เล่นนะคะ ดอกขั้นต่ำก็คือประมาณนั้น
ก็จะได้ดอกวันละห้าร้อยส่งสองพันห้าได้ดอกห้าร้อย
แต่ช่วงปีใหม่อะค่ะ เปียเจ็ดพันสอง
เท่ากับว่าคนที่ส่งจะต้องส่งวันละหมื่นเกือบหมื่นนะคะ
ต้นสองพันห้า โอ้ย ใส่ดอกเจ็ดพันสองค่ะ ต่อวัน
แล้วคนที่ใส่ดอกเข้าไปตั้งเจ็ดพันกว่ามีตัวตนไหม
อันเนี้ยก็คิดว่าเป็นเท้าค่ะ เพราะว่าจริงๆแล้วคนที่ใส่ดอกขนาดนี้
เรายังคุยกันเลยว่าเขาทำอาชีพอะไรที่จะสามารถส่งดอกได้ขนาดนี้
คือนั่นหมายความว่าคนที่เปียร์ด้วยด้วยการให้ดอกเจ็ดพันสองเนี่ยเนี่ยบรรดาคนที่เป็นผู้เสียหายนั่งนั่งอยู่เนี่ย
จะไม่มีใครสู้ดอกเลยไม่มีใครเปียเลย มันเราก็ต้องส่งส่งต้น แน่นอนค่ะใช่
ส่งต้นสองพันห้าค่ะก็คือเปียไม่ออกมาไม่ได้ใช่
ว่าไงนะคุณเอว่าไงนะเอาใหม่หน่อย คือมันการเปียร์เนี่ยคือเราส่ง
ส่งการเปียร์ไปกับที่เลขาหรือไม่กับเท้าใช่ไหมคะอืมเพราะฉะนั้นมันคนที่มีตัวตนจริงอะ
ยังไงก็เปียร์ไม่ได้ตราบใดที่เขายังมี เขาเป็นมือผีอะแล้วเขาก็
ใส่เท่าไหร่ก็ได้นะ ใช่ใส่ต่อให้ บางวงอะค่ะมีพี่บางคนอะ
ส่งส่งดอกสามสามหมื่นหก เขายังปีนขึ้นมาเป็นสามหมื่นเจ็ดได้ ครับ
เพราะเขาเป็น เพราะเขาเป็นดอกอวตารอะ เพราะเขาเห็นดอก
ใช่ไหมเขาก็ใส่ของเขาไป แล้วเขาก็เห็นยอด แล้วเขาก็เป็นคนเห็น
เห็นเองว่าลูกแชร์แต่ละคนส่งดอกไปที่เขาเท่าไหร่ อ่า
เขาก็จะใส่เปียร์ขึ้นมาปีนขึ้นมาตลอดเลยค่ะเนี่ยค่ะ คืออย่างงี้มัน
นี่อันนี้ก็คือสาเหตุที่บางคนบอกว่าทำไมไม่เปียออกมา
ไม่ใช่ว่าเราไม่เปียร์นะคะเราพยายามเปียร์แต่เรา เปียร์ไม่ ได้ เปียไม่ ชนะ
เคยได้เคยได้ยินข่าวเรื่อง โกงแชร์ถูกโกงอะไรพวกนี้แล้ว
เคยคิดไหมว่าจะเกิดเรื่องนี้กับตัวเอง ไม่ไม่คิดค่ะ
เพราะเราคิดว่าคือทุกคนอะมีตัวตนอืม
คนนี้ส่งคนต่อไปเปียก็คือสุดท้ายหนึ่ง
ทุกคนก็ต้องมารับผิดชอบของตัวเองครับแต่อันนี้มันไม่ใช่
อันนี้คือมันคือไม่มีตัวตนจริงจริงอืม
อ่าก็คือเราก็มั่นใจนั่นแหละก็เห็นเล่นกันมาตั้ง
เปิดมาตั้งสองสามปีแล้วใช่ไหมไม่คิดว่าจะมีปัญหา
เดี๋ยวจะให้พูดถึงคุณเก๋หน่อยนะว่าสุดท้ายจะเป็นยังไง
เอาเอาตรงนี้ก่อนทนายเกิดผลฮะถ้าจะแนะนำเรื่องคดีเนี่ย
เขาควรจะไปทางไหนต่อควรจะยังไงต่อดีฮะ
ถ้าจะให้ได้ผลและได้ความเร็วนะครับ
ก็ต้องรวมตัวกันครับ ทำยังไงก็ได้รวมตัวกันให้ได้
มีผู้เสียหายจำนวนมากเพื่อให้กองปราบหรือดีเอสไอดำเนินคดีให้
อืมเพราะถ้าคนต่างคนต่างไปแจ้งความเนี่ยแน่นอนครับ
ความล่าช้าของคดีมันไม่เท่ากัน อืม นะครับแล้วก็
มันก็เหมือนต่างคนต่างเป็นผู้เสียหายเวลาถ้าแจ้งความคนละท้องที่
มันอาจจะฟังไม่ได้ว่าเป็นเรื่องของช่อกงประชาชน
จะกลายเป็นช่อกงส่วนบุคคลไป และช่อกงส่วนบุคคล
มันมีอายุความสามเดือน นะครับมีอายุความสามเดือน อืม
ไม่เหมือนกับช่อกงประชาชนอายุความถึงสิบปีได้นะครับ
คือหลายคนเขาก็เป็นห่วงสมมุติถ้าเกิดเขาจะไม่อยู่แล้ว
เขาจะไปจริงจริงเนี่ย เงินทองต่างต่างมัน
มันจะยักย้ายถ่ายเทไปหมดมันจะทันไหม อืมตอบยากครับ
เพราะว่าความความที่ว่าจะจะสามารถอายัดทรัพย์สินของผู้ต้องหาได้หรือไม่
ขึ้นอยู่กับหน่วยงานราชการ เพราะเราไม่มีปัญญาไปอายัดอยู่แล้ว อืม ครับ
ถ้าทางตำรวจหน่วยงานราชการอายัดทรัพย์สินได้เร็วเท่าไหร่
ความเสียหายก็น้อยเท่านั้น อืม ทางเพจสายใหม่ต้องรอดฮะ
คุณต่องคุณอามีอะไรอยากจะฝากเตือนไหมหลังจากเจอเรื่องราวของกลุ่มผู้เสียหายตรงนี้ฮะ
ก็ผมอยากจะฝากถึง เจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับว่าช่วยเร่ง
เรื่องคดีให้หน่อยไม่ว่าจะเป็นเรื่องออนไลน์แต่ตอนนี้ปัญหาของ
ของออนไลน์เนี่ยคือเวลาผู้เสียหายเนี่ยไปแจ้งความเนี่ย รอการติดต่อกลับมาค่อนข้างที่จะช้า
อืมบางคนรอเป็นเดือนแล้วก็คิดว่าเนี่ยคนที่เขาตั้งใจที่จะไปอายัดบัญชีเนี่ย
คือเจ้าที่ยังไม่ส่งเรื่องไปเนี่ย ทำให้ธนาคารเนี่ยไม่สามารถอายัดบัญชีได้
ก็เลยอยากจะฝากถึงเจ้าที่ตำรวจนะครับว่าช่วยเรื่องดำเนินการเรื่องเรื่องพวกนี้ให้หน่อยครับ
อืมคุณต่องแล้วฮะ ก็ ผมขอฝากเตือนพี่น้องประชาชน ที่คิดจะไปเล่นแชร์นะครับ ครับ
ไม่ว่าจะเป็นแชร์บ้านร่ำรวยหนึ่งสองสามสี่ที่ไหนก็แล้วแต่ผมเชื่อได้เลยว่า
เป็นการหลอกลวงซะส่วนมากนะครับเพราะส่วนเนี่ยส่วนที่เรารับเรื่องมาแต่ละเรื่อง
บางทีมันเป็นแชร์ ลูกโซ่มั่งอะไรบ้างอย่างเงี้ย คล้ายคล้ายกันทั้งนั้น
ลักษณะการโกงคล้ายกันนะ วงทิพย์มีผีอยู่ในวงห้าหกคนตั้ง
ลงทุนไปปล่อยเงินกู้บ้างอะไรบ้าง ทุกอย่างครับที่ได้มาง่ายๆแล้ว
ผลผลกำไรเยอะเนี่ยผม ให้สันนิษฐานไว้ก่อนเลยว่า
เป็นมิจฉาชีพอ่าที่ตั้งใจมาหลอกพวกท่านแน่แน่ครับ
มือผีมีอยู่ในวงแชร์ทุกวงแน่นอนอยู่ที่ว่าจะมีมากหรือมีน้อยครับ
มีแน่นอน คือเรา ผู้เสียหายเป็นยังไงกันบ้าง
นี่คือ ยืนว่าเราไม่ได้โลภเราไม่ได้ว่าโอ้โห
เอาเงินไปลงด้วยความโลภมากอย่างนู้นอย่างนี้
แล้วศูนย์เงินถูกหลอกเงินอย่างนั้นไม่ใช่ใช่ไหมไม่ค่ะตอนแรกก็
ดอกมันไม่ได้ดีนะคะคือมันก็ดอก ปกติอะค่ะ
ดอกไม่ได้เยอะมากขนาดนี้ มันมาเยอะตอนปลายปีจนถึงต้นปีนะคะ
มันเยอะแบบเยอะโอเวอร์ เหมือนกับถูกปั่นดอกใช่ค่ะ
พยายามเปียร์แล้วครับแต่เปียร์ไม่ได้เพราะพอเปียร์
เปียพันหนึ่งมือผีมาพันหนึ่ง ไฟนี้ปีพันสอง อืม
มือผีมาพันสามคือเขาก็ปั่นไปเรื่อยครับ
มีใครจะเป็นตัวแทนหมู่บ้าน บอกอะไรถึงคุณเก๋
แชร์หน่อยไหมฮะ ท่านไหนดี อ่าคุณพลอยเชิญครับ
ถ้าพี่เกดดูอยู่นะคะคืออยากให้มาเคลียร์ในกลุ่ม
เพราะพี่เก๋ก็ยังอยู่ในกลุ่มกรุ๊ปไลน์ของเราอยู่นะคะ
ให้ออกมาเคลียร์กันดีกว่าแล้วก็ถ้าจะผ่อนจ่ายหรือทยอยยังไง
คือเรายังรับฟังได้ เนาะเพราะว่าเสียดายอาชีพที่ขายหวยอยู่ด้วย
คือจริงแล้วเขามีอาชีพด้วยค่ะก็คือขายหวยอยู่ที่ตลาดท่าทราย
ลอตเตอรี่ ขาย ลอตเตอรี่นะ อ่า ลอตเตอรี่นะลอตเตอรี่ นะอ่า ลอตเตอรี่ขายลอตเตอรี่อะขาย ลอตเตอรี่ค่ะเป็นแผงเป็นแผงใหญ่ค่ะอยู่ที่ตลาดท่าทรายด้วย
ก็คือว่ามาดำรงชีวิตปกติหารายได้แล้วก็มาใช้หนี้ดีกว่าค่ะ
เพราะว่าคิดว่าหนีก็ไม่น่าจะพ้น
ไม่ค่ะ ยังอยู่ค่ะ แต่ยังอยู่เหมือนเดิมนะ
ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับในการติดตามแล้วก็
ตามคุณเก๋หรือว่าเงินต่างกันก็แล้วกันนะฮะ
วันนี้ขอบคุณทุกท่านนะครับที่มาบอกเล่าประสบการณ์กัน

ท่านผู้ชมครับวันนี้หมดเวลาของเปิดปากกับภาคภูมินะครับ
พบกันใหม่พรุ่งนี้บ่ายสามครึ่งครับ เรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็น เปิดปากกับภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไป ทางไทยรัฐทีวี